แม่ตะเคียนอะ มีคนเอามาถวายเป็นญาติกันนี่แหละ
แต่ทีแรกอะเขาจะมีแค่ท่อนไม้อยู่ท่อนเดียว เขาไปซื้อจากสุพรรณบุรี
มาทำโต๊ะนั่งเพราะบ้านเขาเป็นเป็นร้านอาหารตามสั่ง
แล้วทีนี้มีพระทุดงมาทัก ทักว่าเป็นไม้พยุง นะ
เขาก็ไม่เชื่อแล้วอีกอีกองค์นึงมาทักว่าเป็นไม้ตะเคียนโทรมาที่นี่ว่า
ว่าจะเอาต้นตะเคียนเนี่ยมาถวายได้ไหมโทรมาหาเราที่นี่
เราก็เลยว่าเออได้สิแล้วก็ไปขอรถเทศบาลอะ ไปเอาเอาแม่มา
อันนี้คนเข้ามาเที่ยวเขาสื่อได้เขาก็บอกว่าแม่เขามากันอยู่สองคนพี่น้องนะ
ให้หาร่างให้เขาอีกอีกร่างหนึ่งคือร่างใหญ่เนี้ยร่างองค์เล็กมาก่อน
แล้วร่างใหญ่มีทีหลัง อ่า แล้วพี่มนัสเนี่ยเขาเขาถูกหวย
เขาก็มาบอกกับแม่ว่าถ้าแม่อยากได้ร่างอีกองค์นึงนะ
ให้ให้ผมถูกหวยนะแล้วผมจะ ไปบูชาร่างไว้ให้แม่
เขาถูกตรงๆเลยตั้งสามหมื่นเขาก็ไปบูชาแม่มา

ต้องเอาไปเปลี่ยน ก็ที่เราซื้อ หนัง ตรงนี้ตรงนี้ผมเปลี่ยน ตรง แต่ตำรวจเขาจับได้นะแต่เขาบอกให้เราไป